คนก็งงกับการทำงานของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ

โพสต์ถึงการทำงานของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วก็โพสต์ภาพผู้หญิงกำลังอุ้มเด็กอยู่
คนโพสต์บอกว่าเนี่ย โรงพยาบาลนี้ทำงานยังไงเนี่ย
น้องสาวเธอกับหลานเนี่ยติดโควิดสิบเก้านะคะ
นี่คือผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารถโรงพยาบาลไปรับ
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลตอนเก้าโมงเช้า

เที่ยงก็แล้วบ่ายก็แล้วจนเย็นสี่โมง
น้องสาวไปถามหมอว่าให้รออะไรคะ
ทางโรงพยาบาลตอบกลับมาว่าแล้วรออะไรล่ะ อ้าว อืม

แต่ก็นั่งรอต่อนะคะจนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็แจ้งให้ไปรับยาแล้วให้กลับบ้านเลย
งงมาก แล้วจะกลับบ้านยังไง
แท็กซี่ก็ไม่ได้ วินก็ไม่ได้
ไม่มีใครมารับแล้วจะกลับกันยังไง
คำถามคือแล้วถ้าปล่อยเธอกับลูกกลับไป
แล้วเชื้อมันไปกระจายแถวบ้านอะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้ววันที่ไป
เด็กเนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่าบอกว่าตรวจแล้วเชื้อลงปอด
ให้ยาแล้วกลับบ้านแล้วมันจะยังไงอาการหนักนะคะเชื้อลงปอดเนี่ย
เด็กอายุสิบเดือนค่ะเด็กคนนี้อายุเพิ่งสิบเดือน
เธอก็เลยโพสต์ว่าการทำแบบนี้มันไม่โอเค
แค่ให้รับยาแล้วก็ให้กลับเนี่ยมันหมายถึงยังไง
แล้วไม่รับรักษาเหรอแล้วเชื้อลงปอดแล้วเด็กด้วย
อายุสิบเดือนเองนะคะมานั่งรอกันไปรอกันมา
แบบนี้จะแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างสิ่งที่เธอโพสต์นะคะ
ทีนี้ค่ะจากโพสต์นี้คนแชร์กันเยอะ
ล่าสุดเธอโพสต์ล่าสุดครับเธอบอกว่าทางโรงพยาบาลติดต่อ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
รับหลานไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม รับไปแล้วแต่ปล่อยกลับไปนี่สิคะ อ่า
โอ้โหแล้วเธอก็เลยโพสต์บอกว่าก็ขอบคุณทุกกระบอกเสียง
ที่ทำให้หลานได้เข้ารับการรักษานะคะ
คือถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวจริงแล้วให้ไปรักษาอาการกักตัวที่บ้านเนี่ย
ที่กระทรวงสาธารณสุขบอกเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์แบบพร้อมหมดนะ

แล้วก็จะต้องอธิบายทำความเข้าใจกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยว่า
อาการไม่หนักนะไปกักตัวที่บ้านนะ
แล้วคุณหมอจะดูแลยังไงรับยายังไงมันต้องแจ้งกัน
แล้วจะวีดีโอคอลถามดูอาการกันทุกวันเหมือนกับอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าอยู่ไกลกันหน่อยกับคุณหมอแต่นี่อย่างนี้
ปล่อยกลับไปเลย เขาบอกโอ้โหยังไงเนี่ยใช่ไหม